มาต่อเนื่องกับเรื่องของวัยรุ่นเสพยาเสพติดนะฮะ
เหตุการณ์นี้ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเกี่ยวข้องกับเคนมผงหรือไม่
แต่ก็อาจจะเกี่ยวข้องแหละคุณผู้ชมวัยรุ่นเขาตั้งวงดื่มเหล้ากันในอพาร์ตเมนต์แถวลาดพร้าววังหิน
ปรากฏว่ามันมีการเสพยาเสพติดร่วมด้วย
แล้วสุดท้ายเสียชีวิตสองโคม่าไปสอง จากทั้งหมดทั้งกลุ่มเนี่ยประมาณห้าคน ค่ะ โอ้
โอ้โหน่ากลัวนะ และอยู่ในพื้นที่ระแวกใกล้เคียงกันกับที่ไปตรวจจับไปเจอเคนมผงก่อนหน้านี้ซะด้วยสิ
นะฮะตำรวจสนโชคชัยนะฮะรับแจ้งว่ามีการเสพยาเสพติดกันแล้วก็มีผู้เสียชีวิต
ก็ไปเจอในห้องพอไปถึงปุ๊บมีผู้เสียชีวิตอยู่เลยสองรายครับนะอยู่ข้างฟูกที่เขาปูเอาไว้เนี่ย
ส่วนบนฟูกเนี่ยไปเจอร่างของนางสาวสุวรรณี
อายุยี่สิบเจ็ดซึ่งเป็นภรรยาของนายพารวยนอนหายใจรวยรินอยู่แต่ยังไม่เสียชีวิตนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยทราบว่ายังมีชายอีกหนึ่งคนอาการโคม่าทราบแต่ว่าชื่อว่าในเต๋าในเต๋ามีการนำตัวไปส่งโรงพยาบาลเปาโลโชคชัยสี่แล้วก่อนที่ตำรวจจะไปถึงนี่แหละนะฮะ
ในห้องเนี่ยโอ้โหเจอขวดเบียร์แต่ตอนไปเจอเนี่ยเจอแต่เบียร์ไม่เจอยาเสพติดนะแต่ไปเจออะไรมันมีหลอดไง
หลอดที่ใช้เสพยาเสพติดก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานเพื่อไปตรวจว่าเขาเสพอะไรเข้าไป
จากนั้นเนี่ยมีเพื่อนของนางสาวปรีดาพรที่เสียชีวิตเดินทางมาแล้วก็บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
รู้แต่ว่าเพื่อนเนี่ยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดจริงผู้ชายคนนี้เดินทางมานะฮะ
แต่ห้ามปรามไปแล้วห้ามตลอดก่อนจะมีคนเนี่ยมีคนนำเคนมผงมาให้ให้เพื่อนทดลองเสพ
แล้วคาดว่าที่เสียชีวิตกันเนี่ยคงจะเสพเคนมผงกันแล้วก็ช็อกหรือว่าโอเวอร์โดสจากยาแล้วก็ทำให้เสียชีวิตไป
นะฮะมีบรรยายงานที่ว่าหลังจากที่ตรวจจับได้เมื่อคืนนี้ไปตรวจสอบ
เต๋าเนี่ยตอนแรกยังไม่เสียชีวิตก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาที่โรงพยาบาล
นะฮะโดยผลการตรวจจากโรงพยาบาลพบว่าทั้งห้าคนที่เสียชีวิตแล้วก็อาการโคม่าเนี่ย
เขามีสารเสพติดในร่างกาย นะเลยต้องส่งศพของผู้เสียชีวิตไปชนสูตรที่โรงพยาบาล
ตำรวจนะฮะที่สถาบันนิติเวชวิทยาเพื่อไปผ่าพิสูจน์สาเหตุการตายแล้วก็ไปหาว่า
เสียชีวิตจากสารเสพติดชนิดใดเพื่อให้มันกระจ่างแล้วก็แน่ชัดต่อไปนะครับ
ส่วนที่จังหวัดนนทบุรีคุณผู้ชมอีกพื้นที่หนึ่งเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมแต่ว่าก่อนเขาเสียชีวิตคุณผู้ชมดูภาพนี้ก่อนเขาเนี่ยไปนั่งอยู่ตรงนี้
ลักษณะเป็นที่ให้บริการเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญสักพักหนึ่งเขามีอาการกระวนกระวายทุรนทุรายยังไงก็ไม่รู้นะอันนี้อยู่ใต้คอนโดนะแถวบางบัวทองนะ
ไปนั่งอยู่ที่ม้ายาวมานั่งตรงนี้ก่อนตัวสั่นก่อนอยู่ไม่สุขอยู่ไม่นิ่งเลยสักพักนึงมันมีผ้าคีริ้ววางอยู่ข้างหลังเขา
เขาเอื้อมไปหยิบผ้าคิริ้วนะฮะแล้วเหมือนเอาไปปูแล้วตัวเขาก็ล้มลงไปนอน
หลังจากนั้นตัวเขาก็นอนเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นนะครับอืมแต่ที่สำคัญนะฮะ
ที่บริเวณจมูกเขามันมีคราบผงสีขาว เหมือนกับรายอื่นที่มีคราบผงสีขาวที่ปากที่จมูก
ลักษณะมันเหมือนยาเสพติดก็คือเคนมผงนั่นแหละใช่นะฮะก็เลยไม่รู้ว่าเขาไปเสพมา
ก่อนหน้านี้จากไหนอย่างไร นะหลังจากนั้นเราตรวจสอบต่อทราบชื่อว่าเขาคือ
นายนพรัฐอาจพงศาอายุสามสิบสามปีตอนไปเจอสภาพศพเนี่ยสวมเสื้อแจ็คเก็ตนะ
เพราะอากาศมันหนาวด้วยแต่ว่าใส่เกงขาสั้นนอนหงายอยู่นะที่โพรงจมูกมีลักษณะคล้ายแป้งบางอย่างติดอยู่ด้วย
ในร่างของผู้ตาย ใช่แต่ว่าภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยที่ออกมานี่คือมันก็ทุรนทุราย
เชิญตัวเพื่อนของผู้ตายสามคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุมาสอบสวน
ห้า ปี ทั้งสามคนนะคะตอนที่เอาตัวมาสอบสวนเนี่ยนะ
ยังอยู่ในอาการมืนเมาอยู่เลยคุณผู้ชม
แล้วทั้งสามคนก็ให้การว่าทั้งสามคนรวมถึงผู้ตายเนี่ยนะ
ได้นั่งรถกระบะจะมาหาแฟนสาวของนายปากร

ทีนี้ นายปากรกับนายสุริยะเนี่ยขึ้นไปที่ห้องชั้นสี่
ส่วนนายนพรัชคือผู้เสียชีวิตกับนายนัทพงศ์เนี่ยไม่ได้ขึ้นไปด้วย
ทีนี้พอเจ็ดโมงเช้าทั้งหมดก็ลงมาจากคอนโด
ไม่เจอตัวแล้วไม่เจอนายนพรัชแล้วเจอแค่นายนัทพงศ์
ก็เลยขับรถออกมาสักพักเนี่ยย้อนกลับไปปรากฏว่าอ้าว
นพรัชนอนชักเกร็งอยู่ในห้องที่เกิดเหตุ
ทีนี้ค่ะตำรวจก็นำตัวนางสาวเบลวัยยี่สิบสองปีที่เป็นเจ้าของห้อง
แล้วก็นางสาวขวัญอายุสิบเก้าปีนางสาวขวัญเนี่ยเป็นแฟนของนายปากรนะ
ก็เอาตัวมาสอบสวน ได้ข้อมูลมาเพิ่มเติมอีกด้วย
คือตอนสี่ทุ่มของวันที่สิบสองมกราคมเนี่ย
เบลกับขวัญแล้วก็เพื่อนอีกสองคนเนี่ยกำลังเสพยากันอยู่
ทีนี้ยาหมดพอยาหมดก็เลยให้นายปากร
ให้นายปากร เอาเคนมผงมาให้อีก
นี่ค่ะเป็นข้อมูลที่ได้เพิ่มเติม
ทีนี้ตำรวจก็ส่งตัวทั้งหมดตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
แล้วก็พบสารเสพติดนะคะ
ทีนี้พันตำรวจเอกพรเทพเพชรรักษ์ผู้กำกับการสพบางบัวทอง
ก็บอกว่าชุดสืบสวนก็ได้เข้าค้นห้องพักของนางเสาเบล
ในห้องพบว่ามีลักษณะของการมั่วสุมกัน
แล้วก็พบซองพลาสติกสีขาวเหมือนกับซองยาเสพติด

แต่ทีนี้สาเหตุการเสียชีวิตรอรอให้แพทย์มีการชันสูตรอีกครั้งหนึ่งนะคะ
โดยสรุปเลยนะฮะตอนนี้คุณผู้ชมถ้าจากข้อมูลทั้งหมด
มีผู้เสียชีวิตจากการเสพยาเสพติดเนี่ย
ที่คาดว่าจะเป็นเรื่องของเคนมผงสิบราย

เดี๋ยวรอยืนยันจากตำรวจอีกทีนึงว่าทั้งหมดทั้งมวลมีเท่าไหร่
นะแล้วก็คาดว่าน่าจะมีมากกว่านี้
ทางด้านของนายวิชัยชัยมงคลเลขาธิการ
คณะกรรมการป้องกันและปรับปรามยาเสพติดหรือว่าปปศเอง
บอกว่าผลการตรวจสอบเคนมผงที่ยึดได้ย่านสายใหม่

แล้วก็เราไปซัดทอดจากเพื่อนผู้ชายเนอะ
เขาบอกว่าเขารับมาจากคนชื่อนุ่นย่านสายไหม
นู่นก็ซัดทอดต่อรับมาต่ออีกทีนึงจากฟิลเจอร์
ตำรวจเนี่ยเอายาเคตรงนั้นเคนมผงไปตรวจสอบ

กังวลนอนไม่หลับยาคลายเครียดคลายกล้ามเนื้อแก้อาการชักเกร็งต่าง
แต่ว่าต้องกินตามคำสั่งของแพทย์นะ
ร้านขายยาถามว่ามีไหมมีแต่ว่าจะไปซื้อต้องเอาใบสั่งแพทย์ไป
แล้วก็ไปให้เพศัตว์ดูถึงจะซื้อมาได้
แต่ปัจจุบันมีการลักลอบขายทางออนไลน์เยอะนะ
แล้วก็เอาไปใช้อย่างผิดประเภทคือไปผสมกับเรื่องของยาเสพติด
ก็กลายเป็นเรื่องของยาเสพติดที่มันมีส่วนผสม
ทั้งเคตามีนแล้วก็เดอาซิแพมต่างยังไงก็ระวังกันด้วย
แต่ตอนนี้วัยรุ่นเขาเอาไปผสมแล้วกลายเป็นยาเสพติดให้โทษ
อันนี้แหละที่เรียกว่าเคนมผงนี่แหละนะฮะ
ผลข้างเคียงถ้ากินตามที่แพทย์สั่ง
มันก็สามารถทำให้เราเนี่ยคลายเครียดแล้วก็นอนหลับ
แต่ถ้าเอาไปผสมกับยาเสพติด
มันทำให้ง่วงอาจจะเหนื่อยล้าอ่อนเพลียซึมกล้ามเนื้ออ่อนแรง

ตามที่เห็นในภาพที่มีคนเสพแล้วก็ชักเกร็งกันไป
สุดท้ายเนี่ยปัสสาวะราดคือกลั้นปัสสาวะไม่อยู่

อันนี้ต้องระวังนะครับถ้าเกิดไปใช้แบบผิดประเภทนะฮะ

แอลกอฮอล์ตามสถานบันเทิงต่างนะฮะก็มียาอีด้วยต่างนะฮะแล้วก็โคเคนด้วย
เสพไปกับมึนงงทำให้เพ้อตาลายนะหูแว่วหัวใจเต้นเร็วเต้นแรง
ความดันโลหิตสูบฉีดเยอะนะมีอาการประสาทหลอน
เสพนานก็อาจจะถึงขั้นกับวิกลจริตได้ยังไงก็ต้องระวังกันด้วย
นะครับกับเรื่องของเสพแล้วก็ครอบครองถ้าเกิดว่าคนที่มีที่เสพที่ครอบครองมันมีโทษทั้งปรับและจำคุกแตกต่างกันไปนะครับ

ใช่ฮะล่าสุดนะฮะทางด้านของสนโชคชัยนะครับโดยพลตำรวจตรีพีมรพงษ์วงสมานครับ
ผู้บังคับการตำรวจนครบานสี่แล้วก็ชุดสืบสวนคลี่คลายคดีนี้
ที่มีผู้เสียชีวิตย่านลาดพร้าววังหินเสพยาเกินขนาด
กลุ่มนี้เขามีทั้งหมดห้าคนนะ
ซึ่งนางสาวดรีมหนึ่งในห้าคนที่อยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยตำรวจเรียกมาสอบปากคำแล้ว
พบว่าเขาให้การเขาบอกว่าเขารู้เรื่องบางอย่างแล้วก็ให้การเป็นประโยชน์
แต่ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มีอาการมึนเมาแล้วบอกว่าเธอไม่ได้ร่วมเสพยาเสพติด
เป็นเพียงแค่คนเอาเบียร์ไปให้กับคนในวงนี้ร่วมกันดื่มกินเท่านั้น
แล้วพบว่าในกลุ่มปาร์ตี้นี้มีสี่คนคือนายพามรวยหรือว่าในไอซ์อันนี้ผู้ตาย
นางสาวปรีดาพรหรือว่ากุ้งอันนี้ก็ผู้ตาย
แล้วก็นางสาวสุวรรณีไฟล์อันนี้อาการสาหัสรวมทั้งในเต๋าล่าสุดนั้นเสียชีวิตแล้ว
ซึ่งคาดว่าเป็นการเอายาเสพติดมาเสพร่วมกันกับการปาร์ตี้แล้วก็ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
แต่ไม่สามารถบอกได้ว่ายาเสพติดเป็นของใครและมาจากไหน
แหล่งที่มาที่ไปของยารู้แต่เพียงว่าอยู่ในพื้นที่โชคชัยแต่ไม่สามารถระบุพื้นที่ได้
การเปิดดูกัน ใช่ มีในมือถือของหนึ่งในผู้เสียชีวิตที่มีการส่ง
ก็ไม่คิดว่าแม้จะมีการดูข่าวมาแล้วเนี่ยสุดท้ายจะเป็นเรื่องของการเสพกันถึงตาย

เรื่องนี้น่ากังวลเหมือนกันนะคะ
ใช่ฮะ ทีนี้ทางด้านของกุ้งหรือว่านางสาวปรีดาพรเนี่ยนะฮะ
คุณผู้ชมที่เป็นหนึ่งคนที่เข้าไปร่วมกับแก๊งนี้เนี่ย

แล้วก็เข้ามาในห้องของนายพารวยเนี่ยในไอซ์เนี่ยนะฮะนะฮะ
แล้วก็มีทางด้านของนางสาวสุวรรณีหรือว่าไฟล์เนี่ย
ซึ่งก็เขาบอกว่าอยู่ในวงนี้ด้วยทั้งสองคนขายของอยู่ที่ตลาดอินดี้
ผู้ชายขายขนมครกผู้หญิงก็ไปขายกุ้ยช่ายต่างนะแต่ว่าพอเจอโควิดก็หยุดไป
ส่วนในเต๋าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนเสพยาสักพักแล้วนะฮะ
แล้วก็พอเสพไปก่อนเหมือนในเต๋าขอตัวกลับไปก่อน
แล้วก็โทรหาแม่ให้แม่พาไปโรงพยาบาลเพราะมีอาการหนักขึ้น
ซึ่งขออภัยนะฮะในเต๋ายังไม่เสียชีวิตนะฮะแต่ว่าอาการสาหัสนะตอนแรกเนี่ย
ตามข่าวบอกว่าเสียชีวิตแต่ว่าตำรวจยังไม่ยืนยัน
แต่ล่าสุดนั้นในเต๋าเนี่ยมีชีพจรกลับขึ้นมา

ย้ำว่าตอนนี้ในเต๋าอาการยังสาหัสอยู่
ทีนี้คุณผู้ชมคือต้องต้องดูเรื่องนี้ให้ได้ดีนะ
เพราะว่าเราตามข่าวกันมาหลายวันแล้วค่ะ
แล้วทางท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเอง
ก็มีการติดตามประชุมความคืบหน้าเรื่องนี้ที่สนสุทธิสาร
ทีนี้รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็เปิดเผยนะ

ส่วนกลุ่มที่สองเป็นคดีที่เกิดขึ้นในพื้นที่สนสายไหม
ที่พบผู้ค้านำเคนมผงไปขายเนี่ยนะ
แล้วตอนนี้ยังสรุปไม่ได้ชัดเจนว่าสองกลุ่มนี้

ต้องรอเรื่องของผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย
ออกมาให้ครบทุกพื้นที่ก่อน

ว่าบุคคลที่ตำรวจเตรียมจะออกหมายจับเนี่ยคือมีอีกสองกลุ่ม
กลุ่มแรกเลยก็คือผู้ร่วมเสพยาเสพติด
กับผู้เสียชีวิตที่ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอีกสองคน
อีกกลุ่มนึงคือคนที่เกี่ยวข้อง
กับการเสียชีวิตของหญิงวัย สิบเก้า ปีในพื้นที่สนสุทธิสาร
ก็ทีนี้ตำรวจเนี่ยเขาไปตรวจเจอพวกข้อความทางแชท
ในการสั่งซื้อยาเคจากผู้ค้ายา
แต่มันกลายเป็นว่าในแชทนั้นเนี่ย
คนขายส่งยาเสพติดตัวใหม่
แล้วยาเสพติดตัวนี้เรียกว่าทะเลทราย
ซึ่งฤทธิ์เนี่ยมันจะมีฤทธิ์รุนแรงกว่าเคนมผงนะ
ทีนี้เหมือนกับว่าคนที่ซื้อไปเนี่ย
เขาก็ยังมีการทักแชทไปหาคนขายเลยว่า
ทำไมกินแล้วแบบมีอาการแบบจะอาเจียน
คนขายก็ยังบอกอยู่เลยบอกว่าก็บอกแล้วว่าตัวนี้
มันรุนแรงกว่าเคนมผง
บอกว่าให้ดมน้อย
พอเขาลำดับเหตุการณ์แล้วก็ เดี๋ยวต้องรอรายละเอียดเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเช้าวันนี้เนี่ยตำรวจสนวัดพญาไกร
ก็จะคุมตัวสี่ผู้ต้องหาที่ร่วมเสพยาเสพติด
แล้วก็เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เสียชีวิต
หลายศพในพื้นที่สอนอวัดพญาไกรเนี่ยไป
ออำนาจสารอาญากรุงเทพใต้ฝากขังระหว่างการรอสอบสวนขยายผลด้วยนะคะ
โอ้โหก็เป็นการเสียชีวิตรายวันของกลุ่มที่เป็นผู้เสพยาเสพติดนะ
เราไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่าว่าที่เขาเสพไปมันคือเคนมผง
หรือว่ารู้แต่เพียงว่ามันคือยาเคแต่ว่าถูกส่วนผสมเพิ่มเติมเข้าไป
ค่ะ ยาเสพติดมรณะน่ากลัวอันตรายมากเลยนะคะ นะครับ